ที่สุรินทร์นะครับพาไปดูเรื่องราวความเชื่อของเรือไม้ยางนา
ชาวบ้านที่นั่นเขาเชื่อว่าจะให้โชคนะ

ไปดูภาพบรรยากาศที่วัดบ้านขยองตำบล
ตาตุ่มอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ที่นี่นะครับ

เพราะว่าเขาไปจุดทูบเทียนกราบไหว้เรือไม้ยางนา
หรือว่าเรือล่มในหนองทองจะไปไหน
เรือล่มในหนองทองก็อยู่นี่
เป็นเรือที่ล่มที่หายไปเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้ว

เรือลำนี้นะครับถูกพบอยู่ใต้ภายในอ่างเก็บน้ำ

ชาวบ้านเขารู้จักกันเป็นอย่างดีแหละแถวนั้นนะครับ
ใครจำได้เราเคยจะนำเสนอเรื่องนี้กันไปแล้วครั้งหนึ่ง
ครั้งนี้นะครับเขานำเรือขึ้นมาแล้วล่ะ
แล้วก็มาเก็บรักษาเอาไว้ที่วัดแห่งนี้

คือชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าเรือลำนี้ยังมีวิญญาณสิงสถิตอยู่

แล้วพอเขาได้โชคได้ลาบกันก็ต้องมาแก้บงแก้บนกันยกใหญ่เลยทีเดียวนะครับ
แล้วก็เราสังเกตได้จากชุดไทยเห็นไหมเนี่ย

แล้วช่วงนี้ชาวบ้านเขาก็มากันเยอะนะครับ
แล้วทีนี้มีเหตุการณ์ที่ประหลาดเกิดขึ้นอีก
เพราะว่าในช่วงที่ชาวบ้านขอโชคนะครับโอ้ยเจ้าแม่เจ้าพ่อครับ
ขอขอขอสักทีขอสักทีสุดท้ายได้มาเลยครับ
ได้ มะม่วง มะม่วง สุกแบบต้องรีบกินอะ ได้ มะม่วงค่ะ ได้ มะม่วง ได้มาหนึ่งลูก
กำลังดีนะห่ำ เขียวเหลือง เขาบอกแบบนี้
ในช่วงที่กำลังยกมือไหว้ขอพรขอให้ถูกขอให้ได้ขอให้ได้ขอให้ได้
บล็อกหล่นลงมาบล็อก ได้มะม่วงมาหนึ่งลูกครับ ได้เลยอะ โอ้โหยินดีด้วยคุณพี่
สิ่งที่เขาฮือฮาก็คือเนี่ยยางอะยางที่ติดมากับ ผล กล้วยยางแล้ว ก็ เหมือนมันมะม่วงมันมันมันใกล้เน่าแล้วไหมอะเหมือนหนอน มันไม่ แต่มันมีเขียว เขียวเหลืองเหลืองแล้วไอ้ ดำๆอะ อ๋อไม่ไม่น่าเน่านะคุณมันยังห่ามอยู่เลยมันมี ความเขียว ๆมันตกไง มันตกมันจะช้ำ อะไร อะไร บอกว่าไม่

มันต้องหนอนชัยข้างในแน่นอนเลยดิฉันว่ายางก็ส่วนยาง
เนี่ยบ้านนี้ฉันมีต้นมะม่วง เนี่ยเห็นไหมขนาดเราสาม
มีมีดนะ มีมีด

ใช้วิจารณญาณในการรับชม